ตามดิฉันไปที่จังหวัดอ่างทองดีกว่า
แม่แก้วเรือนทองที่นี่คึกคักมาก
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะเป็นบรรยากาศการแห่ไปกราบไหว้
ขอเลขเด็ดของแม่แก้วเรือนทองนะคะ
ที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้า
เลขที่หนึ่งสองเก้าหมู่สี่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

และคุณรู้ไหมเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยค่ะ
โอ้โหเป็นที่ร่ำลือของชาวบ้านมาก
เขาได้ยินข่าวกันมาว่ามีคนโชคดีถูกสลากินแบ่งรัฐบาลติดต่อกันมาหลายงวด

ดูได้จากนี่ผ้าสามสีพวงมาลัยดอกไม้รวมไปถึงทองคำเปลว
น้องใบตองรู้ไหมว่าที่นี่เขาดังมากจริงนะ

คือเขามีจัดทัวร์นะเพื่อที่จะไปกราบไหว้ที่เนี่ย
คือถ้ามาที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยต้องมาที่แม่แก้วเรือนทอง
ใช่แล้วนี่เป็นแบบว่าเหมือนแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดอ่างทองไปแล้ว
คุณดูจากของที่นำมาแก้บนก็ได้นะคะก็รู้ว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นความเชื่อนะ
ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ
คือไปส่องขันน้ำมนต์สิคะคุณ

มีเหมือนกันต้องไปส่องขันน้ำมนต์แล้วก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ

ใกล้อีกอ้าว ไม่ทันแล้วคุณค่ะ ให้ดูแค่นี้เออมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ใช่ค่ะ ชัดมากอะ ชัดมากว่ามีแต่น้ำตาเทียนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าทางหน้าวัดเนี่ยทางหน้าศาลาของเจ้าแม่แก้วเรือนทองเนี่ยเขาก็มีแผงลอตเตอรี่มาขายกันไปเนาะ อ่าเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยอ๋อโอ้แต่ว่าเออขันน้ำมนต์ ของเขาชัดนะ เออ ครับ สิคะว่า
เอ๊ะส่องขันน้ำมนต์มาแล้วยังไงมีใครได้โชคได้ลาบกันหรือเปล่า อืม ได้ได้ดูขันน้ำมนต์ไป ก็ถูกมาสองงวด อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าถูกมาแล้วสองงวดคือ
พี่เขาพูดเองนะถูกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไปส่องขันน้ำมนต์
คุณชนะคุณพี่เขาพูดนิดเดียวอะทำไมคุณขยายความได้ยาวอะ ผมดูจากท่าทางของเขาแล้วเนี่ยนะผมรู้เลย เห็นเลยแบบนี้มีโชคมีลาภแน่นอน ว่า

ออก อ๋อ สั้นแต่ได้ใจความ เขาพูดแค่ว่า ถูกมาสองงวด ถูกต้อง เบา น้องเอ้ยพี่ถูกมาแล้วสองงวดยังไงรู้ไหม

ของแบบนี้มันตาดีได้ตาร้ายก็
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมนะว่ามันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล
วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ